ช่วงนี้เราจะพาไปทานเมนูเส้นอนาชาติกันบ้าง
จะเป็นเมนูเส้นสัญชาติไหนให้เฮียน็อตเฉลยแล้วกันจ้า
นี่ถ้าไม่เจ๋งจริงเนี่ยอยู่ไม่ได้นานขนาดนี้แน่นอนครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
โอ้โห เปิดขายมานานกว่า ยี่สิบ ปี
ก็ถือว่าเป็นเพื่อนสีที่อยู่คู่กันมานานเลยก็ว่าได้นะคะ
สวัสดีครับ พี่เล้งครับนี่นะฮะพี่เล้งนะครับ เจ้า สวัสดีครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสด

ตอนนี้ถ้าร่วมก็คือ ยี่สิบ ปีแล้วครับผม

มีทั้งผับมีทั้งโบลิ่งมีทั้งหนังครับ

มีคนแบบพลุกพล่านตลอดเวลาครับแบบจนถึงแบบเที่ยงคืนนะครับผม
มีครับผมมีมีหลายเมนูมากครับเรื่องเส้นครับจะเอาเป็นเส้นสปาเกตตี้หรือเป็นเส้นแบบเส้นใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับ
มีหมดครับเส้นมีมีทุกอย่าง มีทุกเส้นครับ มีครบทุกเส้นเลย
เป็นการผสมผสานอาหารเป็นฟิวชั่น

เล่าเส้นเป็นเรื่องมาเยือนทั้งทีพี่เล้งเลยขอจัดเมนูพิเศษให้เฮียน็อตเลยค่ะ
เริ่มต้นด้วยเมนูสไตล์อิตาเลียนอย่างสปาเกตตี้เบซิลเบคอน
ซึ่งเป็นสปาเกตตี้ที่ลวกมาแบบอัลเดนเต้
กับซอสเบซิลที่ทำจากซอสโหระพาไทย
ซึ่งจะให้ความหอมกว่าโหระพาอิตาเลียนนั่นเองค่ะ
แล้วท็อปปิ้งด้วยเบคอนทอดกรอบแบบนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย
อีกหนึ่งเมนูซิกเนเจอร์ประจำร้านที่ไม่ทานไม่ได้
ก็คือเส้นใหญ่รัดหน้าหมูสับโบราณค่ะ
เมนูนี้พี่เล้งใช้เส้นใหญ่สั่งทำพิเศษจากโรงงานเส้นเก่าแก่
ที่จังหวัดชนบุรีมาผัดกับน้ำมันจนหอม
จากนั้นก็ตอกไข่เพื่อเพิ่มความหอมและเนื้อสัมผัสที่นุ่มขึ้น
เสร็จแล้วนะคะก็มาต่อกันที่น้ำราดค่ะ
แต่เคล็ดลับความอร่อยของน้ำราดหน้าตาน่าทานนี้จะมีอะไร
ให้พี่เล้งเป็นคนเล่าให้ฟังที่โต๊ะแล้วกันนะคะ

วันนี้ผมจะเสนอนะครับเป็น basil นะครับ
ของทางร้านนะครับผมเป็นสปาเกตตี้ basil นะครับผมอ่า
ปาเกตตี้ซอสเบซิลนะครับตัวนี้แนะนำเลยใช่ไหม

จะเป็นโหระพาปั่นนะครับเป็นปั่นละเอียดหยาบไปนะครับผม
แล้วก็ผัดกับลิฟต์ออยนะครับผม
แล้วก็ใส่พวกอโลมานะครับผมแล้วก็ปรุงรสนิดหน่อยนะครับผม
จะมีความหอมหอมของกลิ่นใบโหระพา

อันนี้มันจะได้แบบอรรถรสหลายอย่างนะ

รูปลักษณ์หน้าตาที่น่ากินแล้วก็ได้รสสัมผัสด้วย

ครับผมอันนี้จะเสนอนะครับเป็นเส้นใหญ่โบราณนะครับผม
เป็นเมนูแนะนำของทางร้านเลยนะครับผม

เป็นเส้นใหญ่นี่คือเราสั่งทำโดยเฉพาะนะครับผม

ผัดให้แห้งแล้วก็ห่อไข่นะครับผม
ส่วนตัวหน้าของเราจะเป็นหมูสับผัดกับหอมใหญ่นะครับ

จุดเด่นของมันคือจะเป็นผงกะหรี่อะครับผม
ใส่ผงกะหรี่เข้าไปเพื่อชูกลิ่นขึ้นมาใช่ไหม ถูกต้องครับผม มีความหอม หอมหอมไทยๆหน่อยครับ อืม ความหวานของอันนี้จะเป็นออกมา
จากมะเขือเทศนะครับ โอเคนะครับ โอเคเลยนะอันนี้ อืมทานเข้าไปมีหลายสัมผัสเลยอะมีความห
อมของตัวผงกะหรี่ก่อนได้ความหวานจากมะเขือเทศ แล้วก็มี ถูกต้องครับ
ความเหนียวนุ่มและความกรุบกรอบของไข่กับเส้นเส้นครับผมข้างในนะครับผม
อื้มมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมม

ให้มันดีขึ้น แล้วก็เอ่อต้อนรับลูกค้าให้ดีขึ้นนะครับผมแล้วก็ปรับเปลี่ยนเมนูบางเมนูให้มันเอ่อเข้ายุคทันสมัยทุกวันนี้ครับ ตอนนี้นะครับเราเปิดบริการ สิบเอ็ด โมงนะครับจนถึง สาม ทุ่มนะครับอยู่ทุกวันอาทิตย์ครับ ถูกต้องครับเปิดบริการกี่โมงถึงกี่โมงหยุดทุกวันอาทิตย์นะครับคือเปิดตั้งแต่จันทร์ถึงเสาร์หยุดวันอาทิตย์นะครับสามารถเดินทางมาได้ Baby Steak นี่อยู่ตรงไหนของ อาร์ ซี เอ ครับถูกต้องครับ อยู่ตรง House อาร์ ซี เอ นะครับชั้นล่างนะครับผมติดกับบันไดเลื่อนนะครับผม ลึกๆหน่อยนิดนึง ใช่ ครับเดิน เข้ามาลึกนิด นึง เข้ามาลึกหน่อยอ่า แ ต่ว่า ความอร่อยเนี่ยก็ต้องค้นหากันสักนิด
ถูกต้องครับจุดเด่นของเราคือเป็นเน้นอาหารแบบว่าของสดและใหม่ตลอดเวลานะครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณนะครับ อ่าวันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับ
วันนี้เราอยากให้เชฟแนะนำหน่อยว่าเมนูอะไรที่ทานเข้าไป
แล้วจะช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อของเราให้ฟิตแอนดเฟิร์มครับ
ผมมีเมนูที่แบบใครก็กินได้อร่อยด้วย

วันนี้แหละครับเราจะทำก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นโสมนมสดครับ
ก่อนอื่นเลยทำความสะอาดไก่นะครับ แล้วก็เราจะเอาไปแช่ด้วยนมข้นจืดคาร์เนชั่นก่อน
ถ้าอย่างนั้นนะครับก็ต้องกระป๋องนี้เลยครับ
นี่นมข้นจืดคาเนชั่นนะครับที่ใช้นมคุณภาพดีจากนิวซีแลนด์
สามารถนำมาปรุงอาหารได้หลากหลายไม่ว่าจะต้มผัดแกงหรือใช้หมักก็ได้นะครับ
สำหรับวันนี้นะครับเราต้องการให้เนื้อไก่นุ่มก็เลยใช้นมข้นจืดคาเนชั่นกระป๋องใหญ่
หมักเนื้อไก่ทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที เพียงแค่นี้ก็จะได้ไก่ที่มีกลิ่นหอม เนื้อนุ่มๆ
ทานแล้วแทบจะละลายในปากเลยนะครับ
ตอนนี้นะครับเขามีกระป๋องเล็กด้วยครับ สามารถเลือกใช้ได้ตามความเหมาะสมเลยครับ สะดวกมาก ๆ เลย
เดี๋ยวผมฝากพี่คั่วเครื่องตุ๋นดีกว่าฮะ ให้มันมีกลิ่นหอมขึ้นมานะ ได้ครับ
ไก่นะฮะ เดี๋ยวเราจะเอาไอ้ที่เราจะยัดทุกอย่างเนี่ยใส่เข้าไปในทางรูนี้
มีข้าวเหนียวนะครับแช่น้ำสองชั่วโมงมีแห้วนะ
แล้วก็อันนี้คือ ต้นหอมญี่ปุ่น ใส่รากผักชีโสมนะฮะกระเทียม แล้วก็อันนี้คือพุทรานะครับ เป็นแบบแห้งใส่เข้าไป
แล้วก็ใส่ขิงเข้าไปด้วยนะครับแล้วอันเนี้ยคลุกเลยให้เข้ากันเสร็จแล้วก็เอาไปยัดในไก่ได้เลยฮะ
หลังจากเอาไส้ยัดไปในตัวไก่แล้วยังไงต่อครับเชฟครับ
เปิดฝานะครับแล้วก็เอาไก่นอนเข้าไปข้างในเลยพี่เสร็จ แล้วเติมน้ำให้ท่วมครับตอนนี้นะครับเราจะต้มให้มันเดือดพอน้ำเดือดปั๊บเราจะลดไฟให้มันแบบปุดๆแล้วก็ใส่พวกเครื่องพวกนี้เครื่องหอมที่เราอยากจะใส่เข้าไป ปึ๊บ
ปรุงรสชาติไปแล้วนะ มีเกลือนะครับพริกไทยขาวแล้วก็ซีอิ๊วขาว ถ้ามันจะได้ที่ในประมาณสองชั่วโมงพี่
สองชั่วโมงแล้วครับเชฟขั้นตอนต่อไปทำไงครับ เดี๋ยวเราจะใส่นมที่เมื่อกี้เราใช้แช่ไก่นะครับลงไปข้างในนี้ให้มันหอมหวานมากยิ่งขึ้น
เชฟครับ ทานซุปคำแรกนะครับรู้สึกสดชื่นมากๆเลยครับเชฟบ้านเราเขาเรียกแบบเชงเชง ครับ ใช่ครับ และยังได้สัมผัสแบบนวลนวลละมุนละมุนมีกลิ่นหอมนมเบาๆด้วยนะฮะ เมนูนี้นะทำไม่ยากเลยเพียงแต่ว่าใช้เวลาเท่านั้นเอง สัปดาห์หน้านะครับผมมีเมนูเส้นแบบไทยๆมาฝากครับ อยากรู้เป็นอะไรต้องคอยติดตามชมครับ ว้าว อู้ เมนูเส้นอนาชาติจากย่าน อาร์ ซี เอ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ช่วง
ยังมีอีกหนึ่งเมนูรออยู่อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องหนีไปไหนนะจ๊ะ